ต่อนะคะเรื่องราวการสู้ชีวิตของพี่กิฟโคคูณนะคะตลกหน้าคุ้นคนนี้
อายุหกสิบแปดปีแล้วนะคะจู่แกลุกขึ้นมาโพสต์ค่ะคุณผู้ชม
ตัดเพาะเชิงแบบว่าไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
หลายคนตกออกตกใจเอ๊ะแกคิดสั้นหรือเปล่า
แกเป็นไรอะ ขาลงไหมคุณผู้ชมนะคะ
พี่คิดโพสต์ภาพนี้เป็นภาพเก่าคุณผู้ชมเบลอนิดนึง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะกับราชินีลูกทุ่ง
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็เขียนข้อความตัดเพาะค่ะ
คือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้พี่กิฟต์เนี่ยแกสู้ชีวิตมากนะคะ
ปัจจุบันหกสิบแปดปีแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ
จบแค่ปหนึ่งค่ะพ่อแม่ไม่มีกินแกใช้คำนี้เลยต้องกลายเป็นคนเล่ร่อน
ตอนเด็กเคยติดยาเป็นโจรระเหตุไปอยู่ญี่ปุ่นแบบผิดกฎหมาย
ทำงานใช้หนี้สามปีกลับมาเมืองไทยได้ร้องเพลงได้เป็นตลก
แล้วก็ที่ชื่อนามสกุลโคกคูณเพราะว่าไปเล่นซิตคอมไงนะคะโคกคูณตระกูลไข่จนได้ฉายากิฟโคกคูณค่ะ
พี่กิฟต์โคคูณเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าอ้าวที่โพสต์ไปเนี่ยคือแค่ปงตกเฉยๆนะคะ
แล้วก็คืออย่างนี้ไปเจอลูกหลานตลกบางคนมันเหลิงไงก็เลยอยากสอนนะบอกว่าจริงแล้วนะคะอย่าดูถูกกัน
ชีวิตคนเราต่อให้ใหญ่ขนาดไหนก็ยังเล็กกว่าฝาโลงอะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
พี่ไม่นอยเลยเรื่องเรื่องขาลงขาขึ้นอะไรเนี่ยเพราะพี่อยู่วงการมาเนี่ยพี่เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำมาตั้งวันสิบห้าบาทนะกองสายพี่เคยเสิร์ฟน้ำให้สรพงษ์พี่อีทเพชรลาอะไรเงี้ยคือพี่เห็นหมดอะเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าร้อง แล้วก็เอ่อให้เตือนสติว่าบางคนเนี่ยพี่เห็นบางทีเด็กมันเหลิงรวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลง นี่ใช่ไหม เออรวยแค่ไหนก็เล็กกว่าโลง ค่ะ